ใจนะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ ย่อมรักลูกเป็นธรรมดา แต่รักรักให้ถูก อย่าได้เหมือนคำสุภาษิตที่เขาบอกว่าโถ นี่รักลูกแบบนี้เขาพูดว่าอะไรนะ แล้วอะไรนะ อืมครับ อืม อืม
ไม่รู้เหรอ เออพ่อแม่ รังแก ฉัน แบบเนี้ยมัน ไม่ได้เพราะอะไรเพื่อนลูกมีเพื่อนมีเรื่องกับเพื่อน แล้วพ่อตามไปเหมือนจะเคลียร์มันไม่จบพอพ่อตามไปกระทืบเพื่อนลูกค่ะ ไม่รู้ เออแหม อืมพ่อแม่รังแกฉันเออ ครับโอ้โฮ
พี่ ปล่อยแฟนหนู พี่ พี่หนูขอโทษพี่ พี่พี่ใจเย็น ขอโทษให้เฮงไปแล้วอะแฟนหนูไม่ตั้งใจ พี่ใจเย็น ไม่ได้ตั้งใจทีหลังอย่ามั่ว บอกว่า เอาเหตุผลก่อนพี่

โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ ไปถึงพ่อประกาศศักดาไปเลย
กลัวพ่อมันพ่อไอ้เฮง

ให้มันแบบอยู่ในสิ่งที่มันถูกต้อง
เออเมื่อกี้ไงคุณก๊อฟคิดไม่ทันเลยนะสุภาษิต

วันที่ห้ามกราคมชายสี่คนเลยเป็นชายชะกัน

ที่เขาบอกว่าอยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตฉะเชิงเซา
โอ้โหมีเสียงของเด็กผู้หญิงด้วยนะคะ

ขอให้ปล่อยบอกปล่อยแฟนหนูปล่อยแฟนหนู

แต่กลุ่มชายเนี่ยก็ไม่ยั้งมือนะโอ้

ไปตบต่อยดูดิน้องผู้หญิงพยายามเข้าไปช่วยอะ

บอกว่าเนี่ยน้องผู้ชายเขาไปมีเรื่อง

ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายเด็กวัยรุ่นทั่วไป

กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ประกาศศักดาออกมาเลย
เนี่ยรู้ไหมกูพ่อใคร

แสดงว่าพ่อของเพื่อนคนนั้นที่ไปมีเรื่อง
ตามมาหาเรื่องน้องผู้ชายคนนี้ค่ะ

ถึงขั้นบอกว่าให้ลงไปกราบเท้าด้วย

สพสนามชัยเขตอยากให้ตำรวจเร่งติดตาม
ตัวกลุ่มคนชายชะกันเหล่านี้

ศักดาแบบนี้นะก็คงจะเป็นพ่อ

ที่มีปัญหากันที่โรงเรียนจริงเรื่องของเด็กเนอ

หรือไปแจ้งสถานศึกษาดีกว่าไหมเนอะ

นะคะกลายเป็นอย่างนี้เลย